สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เมื่อดาวมีการโยกย้ายราศีค่ะก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของคนมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
โดยเฉพาะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
ราหูกำลังจะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ซึ่งราหูค่ะถือว่าเป็นดาวพระเคาะที่มีความสำคัญในการอ่านดวงชะตา
เพราะว่าเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพค่ะซึ่งการที่ราหูมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ
ก็จะส่งผลค่ะทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไป
โดยเฉพาะสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มราศีที่ราหูย้ายออกจากดวงชะตา
ราศีแรกคือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานค่ะเพราะว่าเป็นราศีที่โดนราหูทับแบบตรงๆเต็มๆมายาวนานมากเลยนะคะ
ส่งผลทำให้ช่วงที่ผ่านมาค่ะคุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับหลายเรื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการดำเนินชีวิตเรื่องของครอบครัวโอ้โห
เรียกว่าปวดหัวกับหลายหลายเรื่องเลยค่ะแต่พอราหูย้ายออกจากดวงชะตาไปแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝันเลยนะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ราหูย้ายออกจากดวงชะตาค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
เรียกว่าเป็นราศีที่โดนอิทธิพลของราหูมายาวนานเลยค่ะเพราะว่าโดนราหูเล็งดวงชะตานะคะ
ส่งผลค่ะทำให้ช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเจอกับความกดดันในหลายๆเรื่องนะคะ
แต่หลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีออกไปแล้วค่ะก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณนะคะคิดหวังอยากจะทำอะไรค่ะให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยนะคะ
เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ราหูย้ายเข้ามาในดวงชะตานะคะ ราศีแรกคือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าเป็นราศีที่โดนราหูทับแบบตรงๆเต็มๆตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
การที่ราหูเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแบบนี้นะคะแสดงว่าดวงของคุณค่ะ
กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
หากใครคิดว่าอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานค่ะก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายสมใจ
แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้อยากจะโยกย้ายไปไหนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายในค่ะ
เช่นการย้ายแผนกการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะหรือว่าการย้ายออฟฟิศค่ะ
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆค่ะ
มันอาจจะวุ่นวายนะคะหรือว่ามีเรื่องให้คุณต้องปรับตัวค่ะแต่เดี๋ยวสักพักนะคะทุกอย่างก็จะลงตัวเองค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ราหูย้ายเข้ามาในดวงชะตาของคุณค่ะนั่นก็คือชาวราศีกันนะคะ
สำหรับชาวราศีกันค่ะเป็นราศีที่โดนราหูนะคะเล็งดวงชะตาค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานนะคะเปลี่ยนออฟฟิศหรือว่าการเปลี่ยนบ้านค่ะ
แต่เรื่องที่คุณจะต้องระวังนิดนึงนะคะนั่นก็คือเรื่องของการทำงานค่ะ
ขอให้คุณท่องเอาไว้เลยนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ
คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะอย่าไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างค่ะ
เพราะว่าดวงของคุณต่อจากนี้ไปนะคะจะหวังพึ่งพาคนอื่นได้ยากค่ะ
แต่ถ้าคุณพึ่งพาตัวเองนะคะรับรองว่าความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ในช่วงที่ราหูมีการโยกย้ายราศีนี้นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีเลยค่ะ
หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าจะเป็นแสงสว่างทางปัญญาก็ได้ค่ะ
เช่นการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคหนังสือนะคะ
เพราะว่าอานิสงส์ผลบุญค่ะจะเป็นสิ่งที่หนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ